แล้วมาดูเรื่องราวคู่รักของคู่นี้ดีกว่าคุณ
คู่นี้บางคนบอกว่าก็ไม่ค่อยเห็นข้าวหวานออกสื่อกันเท่าไหร่
สำหรับปังกนารันกับคุณโต้งทูพี
คือในสื่อไม่ค่อยเห็นแต่ในโซเชียลอะโอ๊ยบ่อยค่ะคุณ
เขาบอกว่าคู่นี้เนี่ยดูแบบหวานมากเหมือนกันนะในโซเชียล
แล้วก็ดูว่าไปได้สวยด้วยนะคะ
นานทีมาทีโพสต์ทีก็หวานกันซะน้ำตาลเรียกพี่เลย
นี่คุณมื้อพิเศษในช่วงวันพิเศษคริสต์มงคริสต์มัสอะไรต่างแบบนี้
ไม่รู้ว่าคู่นี้เขามีของขวัญแทนใจอะไรกันไหมเดี๋ยวไปลองฟังกันดูจ้า
ไปทานข้าวด้วยกันมาค่ะก็เป็นทุกปีอยู่แล้วค่ะ
เพราะเขาค่อนข้างแบบซีเรียสเขาจะแบบให้ความสำคัญกับวันคริสต์มาสมาก
แบบไปทานข้าวกันไม่ได้เจอกันอาทิตย์กว่าแล้วก็มาเจอมันก็เลยแบบคิดถึง

ของขวัญคือตั้งใจบอกกันอยู่แล้วว่าไม่จำเป็น
จริงสำหรับบางบางจะพูดเสมอว่ามันไม่จำเป็นนะคะ
แค่มีเวลาอยู่ด้วยกันมันก็โอเคแล้ว
ก็พยายามหาทริปไปเที่ยวด้วยกันค่ะ

เดี๋ยวหลังจากเขาดาวน์ก็จะมีไปด้วยกัน
แล้วก็จะมีช่วงกุมภาอีกรอบนึงค่ะ
เฮ้ยใครว่าไม่หวานหวานจะตาย

หวานมากจริงคือในโซเชียลเนี่ยเราจะเห็นว่าแบบ
เวลาเขาเจอกันเขาไปทานข้าวกันเนี่ยก็คือหวานอยู่แล้วแหละ

หน้าจอออกสื่อสัมภาษณ์คู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีด้วยด้วยวงการเขาอาจจะแบบคนละสายไงสายแรปเปอร์กับสายนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย แต่ยืนยันด้วยปากเมื่อกี้แล้ว
ว่าความหวานยังคงเหมือนเดิมเคลียร์คงเคลียร์คิววันสำคัญเนี่ยจะรู้เลยนะว่าใครคือตัว